สวัสดีค่ะ ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราค่ะ
จากวันนี้จนถึงสุดสัปดาห์เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนกันหน่อยนะคะ
เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
แล้วลมหนาวนี้มาเจอกับความร้อนและความชื้นในพื้นที่
ทำให้เกิดเป็นพายุฝนฟ้าขนองหรืออาจจะรุนแรงเป็นพายุฤดูร้อนได้นะคะ
ส่วนสองพื้นที่แรกในประเทศไทยที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนค่ะ
เป็นภาคอีสานและภาคตะวันออก
จะสังเกตเห็นนะคะว่าภาคอีสานจะเป็นภาคอีสานตอนล่างโดยส่วนใหญ่
เพียงจังหวัดมุกดาหารที่จะขึ้นไปด้านบนเล็กน้อยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกจะเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคตะวันออกและภาคอีสานที่จะได้รับผลกระทบนะคะ
ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
ใกล้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
ส่วนเกษตรกรควรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิในวันนี้นะคะ
ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิในวันนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนที่มีฝนกับส่วนที่ไม่มีฝนจะเห็นได้จากพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ส่วนความร้อนในวันนี้ค่ะร้อนที่สุดอยู่ที่ช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายสามอุณหภูมิที่วัดได้สูงสุด สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
แม้ว่าวันนี้จะมีการเตือนเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองแต่ฝนถ้าเทียบกับพื้นที่ประเทศไทยยังถือว่าน้อยค่ะ
อยู่เพียงร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่เท่านั้น
คนกรุงเทพทนร้อนอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้สามสิบเก้าองศาเซลเซียส
แต่ว่าพื้นที่บางนาค่ะ อุณหภูมิหรือว่าดัชนีความร้อนความร้อนที่เราสัมผัสได้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้สภาพอากาศร้อนจัดยังคงเตือนอย่างต่อเนื่องนะคะ
ให้ระมัดระวังโรคลมแดดหรือว่าโรคฮีทสโตรกหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งด้วยค่ะ